ใครที่ชอบบริโภคเมนูไข่ในระยะนี้ต้องเสียตังค์เพิ่มขึ้นหน่อยนะคะ
เพราะว่าไข่ไก่นั้นผลผลิตก็ออกน้อยเนื่องจากว่าเป็นภาวะของภัยแรงนั่นเอง
ตอนนี้ลดลงกว่าร้อยละห้าสิบนะคะสำหรับปริมาณไข่ไก่ออกสู่ตลาด
ทำให้ราคาเฉลี่ยจะอยู่ที่เพิ่มขึ้นฟองละ สี่สิบ สตางค์ค่ะ
ไข่ไก่หน้าแผงตามท้องตลาดเฉลี่ยขายฟองละสามบาทของกระทรวงพาณิชย์
โดยระบุว่าราคาปรับขึ้นมาจากเดือนเมษายนที่ผ่านมาประมาณ สี่สิบ สตางค์
ส่งผลให้ร้านอาหารปรุงสำเร็จบางร้านต้องขอปรับขึ้นราคาไข่ดาวฟองละ สอง บาท
เพิ่มมาก็รวมเป็น เจ็ด บาทต่อฟองนะคะ
นางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรักอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่า
การปรับราคาอาหารปรุงสำเร็จขึ้นเป็นไปตามกลไกตลาด
กระทรวงพาณิชย์ไม่สามารถควบคุมได้
จึงเพิ่มทางเลือกให้ประชาชนด้วยการจำหน่ายอาหารราคาถูกในโครงการหนูนิดพาชิม
ราคาไข่ไก่ที่ปรับขึ้นก็เป็นผลจากปัญหาภัยแล้ง
ว่าสถานการณ์ราคาจะเริ่มดีขึ้นหลังเข้าสู่ฤดูฝน
เพราะว่าผลผลิตจะออกสู่ตลาดมากขึ้น
นายมงคลพิพัฒน์สัตยานุวงศ์นายกสมาคมผู้ผลิตผู้ค้าและส่งออกไข่ไก่บอกว่า

ผู้เลี้ยงไก่ไข่ได้ลดกำลังการผลิตเพราะขาดทุน
ทำให้ผลผลิตออกสู่ตลาดลดลงร้อยละสิบถึงร้อยละสิบห้าต่อวัน
หรือลดลงประมาณวันละสี่ล้านถึงห้าล้านฟอง
ปัจจุบันมีไข่ไก่ออกสู่ตลาด สามสิบห้า ล้านฟองต่อวัน
ขณะที่ความต้องการบริโภคจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านฟองถึง สามสิบแปด ล้านฟองต่อวันค่ะ
ราคาไข่ไก่ก็เลยมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ สตางค์ต่อฟอง